สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
หลังจากที่หมอไก่ทำการเช็คดวงชะตาของคนทั้งสิบสองราศี
ในช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีแล้วก็พบว่า

ดวงดีทั้งเรื่องของการงานการเงินความรัก
แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ
เรียกว่าดวงดีแบบยกแพ็คเลยค่ะ
สำหรับราศีที่ดวงดีอันดับที่สี่ก็คือ

สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ถือว่าดวงชะตาดีมากในช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก
หรือว่าเรื่องของสุขภาพก็ดีทั่วหน้าเลยนะคะ

ตรงที่ว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่างานนี้คุณเหนื่อยแน่นอนค่ะ
เหนื่อยมากแต่ก็จะประสบความสำเร็จมากเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำค่ะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สามก็คือชาวราศีสิงค์ค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์นะคะเรียกได้ว่าก้าวหน้าสดใสมากเลยค่ะ
ในช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีนะคะไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจแบบง่ายแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จเฉพาะช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณดีค่ะจะครองโคต้าสัมปทานความดวงดียาวไปถึงสิ้นปีเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะเพราะว่าอานิสงส์จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณพบเจอกับทางสว่างมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีเป็นอันดับที่สองในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
ชาวราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีขึ้นและเป็นราศีที่น่าจับตามองมากๆในช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีนี้นะคะ
หากชาวราศรีมีนคนไหนนะคะที่มีโปรเจกต์อยู่ในใจค่ะมีเรื่องที่อยากจะทำแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่ในช่วงนี้เลยนะคะถ้าคุณเริ่มต้นสิ่งไหนในช่วงที่ดวงชะตาดี
สิ่งนั้นจะมีโอกาสกลายเป็นความจริงกลายเป็นความสำเร็จแบบชนิดที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานด้วยของใช้เก้าอย่างที่จำเป็นนะคะด้วยมือของคุณเองค่ะ
นำไปถวายวัดเก่าๆวัดเล็กๆนะคะอานิสงส์จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีกขั้นนั่นเองค่ะ
และราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่หนึ่งในช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีนี้นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะแต้มบุญของชาวราศีมังกรทำงานแล้ว
ก็เลยทำให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จในชีวิตแบบง่ายโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของคุณคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงและก็เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรอย่างมากมากเลยนะคะ
และในช่วงนี้ค่ะคุณยังได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเจ้านายของคุณก็เลยทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นค่ะ
ส่วนชาวราศีมังกรที่ทำธุรกิจการค้าอยู่นะคะธุรกิจของคุณจะสร้างรายได้ให้คุณอย่างมหาศาลในช่วงนี้นะคะ
ส่วนชาวราศีมังกรคนไหนค่ะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะในตอนนี้สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นค่ะ
ลับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์ค่ะ
โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถึงคาดนะคะอันนี้จะดีมากเลยหรือว่าจะเป็นการงดทานเนื้อสัตว์ทุกวันเกิดอันนี้ก็จะได้ผลดีเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง